เพื่อนรักเดินทางมาหาและกินเหล้าด้วยกัน
หลังจากนั้นเพื่อนรักมีอาการเหมือนกับนอนนิ่ง

ระหว่างทางตัวเริ่มแข็งเอาแล้วสงสัย
ไม่หายใจด้วยตายแน่เลย
จะเอาร่างเพื่อนไปไว้ที่มูลนิธิให้ช่วยเผาศพให้หน่อย
มูลนิธิบอกว่าไม่ได้คุณคุณแจ้งความหรือยัง
ต้องทำตามขั้นตอนกฎหมายจู่จะเอาศพใครมาให้ผมเผาเลย
มันทำไม่ได้ อะโอเคไม่เป็นไร เออ
หอบร่างเพื่อนรักจะกลับไปบ้านครับ
ระหว่างทางเอาไปไหนต่อดีเนี่ย
ไม่รู้ทำยังไงเอาวางกองไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน

ตำรวจสภเมืองสมุทรปราการพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ

เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพบว่า

มีคนที่อยู่กับศพด้วยสองคนครับ
จำได้เลยว่าผู้ชายทั้งสองคนนี้

เพื่อจะขอให้เผาศพเพื่อนให้หน่อย

ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวชายสองคนนั้น
ประกอบไปด้วยนายวินัยอายุห้าสิบ

เป็นเพื่อนกับผู้ตายผู้ตายชื่ออ่อง

หลังจากนั้นมีอาการแปลกๆก็เลยให้

หลังจากนั้นให้เจ้าของหอพักช่วยเรียกรถให้หน่อย
เอารถตุ๊กมารับพาไปโรงพยาบาล
ระหว่างทางครับตัวในอ่องเริ่มแข็งแล้ว

สงสัยสงสัยว่าเพื่อนไม่น่ารอดแล้ว อื

เผาศพให้หน่อยเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ค่ะ

สุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงล่ะต้องแจ้งความก่อน

ต้องพิสูจน์การตายก่อนหรือไม่อย่างไรเนี่ย

ก็เลยหอบศพเพื่อนกลับมา

ผมไม่รู้ประสบการณ์ผมไม่มีผมไม่รู้
ทำยังไงไงพี่ใช่ผมก็มาวางที่เดิม
เขาก็เอาแจ้งที่เจ้าของร้านค้าโทรหา

ผู้ตายเองเขาก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องด้วย
ก็เลยตัดสินใจเอามาไว้ที่เดิมเลยก็แล้วกัน

เขาก็พูดตรงๆแบบนี้นะครับ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการครับ
บอกว่าจำได้เลยว่าเนี่ยเป็นศพที่เพื่อนเนี่ยพาไปที่มูลนิธิ

แต่ว่าด้วยความสงสัยแล้วมันก็มีข้อกฎหมายกำหนดเอาไว้
ระบุเอาไว้นะครับเลยไม่สามารถเผาศพให้ได้
หลังจากนั้นก็เดินทางไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจครับ
ให้เอาศพไป ไปที่โรงพัก เพื่อไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยครับ

อันนี้ก็เขาก็ขับกลับเขาก็ขับออกไปครับ
ก็ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วก็มี ศูนย์กู้ชีพเขาก็แจ้งเข้ามา ว่ามีคนป่วย

แล้วก็เลยมีเจ้าหน้าที่กู้ชีพเขาเข้าไปตรวจสอบครับ

ทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่หอพักของนายวินัย

อยู่บริเวณใกล้กับหอชมเมืองสมุทรปราการ

พาไปดูจุดที่ในอ่อง ที่เป็นผู้ตายนะครับ
เขาเดินทางมาพบเป็นห้องพักเล็กแคบครับ
เขายังเสียใจมากนะครับที่เพื่อนรักมาด่วนจากไป
เพราะว่ารู้จักกันมาได้สองปีครับ
โดยทางด้านนายวินัยเนี่ยบอกว่า
รู้จักกับนายอ่องมาประมาณ สอง ปีแล้ว
ตลอดที่ในอ่องมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยไม่มีญาติเลย
ได้ตัวเขานี่แหละคอยช่วยเหลือ support
ศพของในอ่องนั้นอยากจะนำไปประกอบพิธีเอง
แต่ว่าไม่มีเงินแล้วก็ไม่ใช่ญาติก็คงจะดำเนินการอะไรไม่ได้
ตัวในอ่องเองก็ป่วยมานานแล้วด้วย
ก่อนเกิดเหตุในอ่องเนี่ยมาหาที่ห้องแล้วก็ดื่มเหล้า
แล้วหมดสติก็เลยจะพาไปโรงพยาบาล
แต่ว่ามาตายระหว่างทางไม่รู้จะทำยังไงเลยพาไปมูลนิธิ
หลังจากนั้นพอทางมูลนิธิแจ้งว่าเผาศพให้ไม่ได้หรอกต้องไปแจ้งตำรวจก่อน
ก็เลยตัดสินใจพาร่างกลับมาที่หอพักจะมาขอให้ทางหอพักเนี่ยช่วยหน่อย
จนกระทั่งเจ้าของหอมาพบแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนั่นเองนะครับ
นี่ก็คือที่มาที่ไปที่นายวินัยเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังทั้งหมด
ในขณะที่ทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการบอกว่า
คาดว่าที่ทำไปเพราะไม่รู้ขั้นตอนทางกฎหมาย ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีใดๆนะครับ
ส่วนศพในอ่องเนี่ยเบื้องต้นยังอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีที่บางพลีครับ

ดังนั้นถ้าหากว่ามีญาติหรือครอบครัวติดต่อประสานมา
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป